บอกว่าพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อกล่าวหาผู้ต้องหาแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้
แล้วก็ได้สอบพยานไปแล้วเก้าปาก
จากเพื่อนแล้วก็รุ่นพี่ที่เห็นเหตุการณ์การทำร้ายร่างกาย
ตอนนี้เหลือรุ่นพี่ที่เห็นเหตุการณ์อีกสองปาก
ตามที่ครอบครัวแจ้งข้อกล่าวหา
รวมถึงรอผลสรุปผลจากสถานีตำรวจภูทรเมืองนครนายก
และผลพิสูจน์นิติวิทยาศาสตร์คาดว่าจะสามารถสรุปสำนวนได้ในสัปดาห์หน้า
หลังจากนั้นก็จะนำตัวรุ่นพี่ที่ตกเป็นผู้ต้องหา
ส่งให้ศาลทหารต่อไปค่ะ นี่เป็นการเบื้องต้นสอบสวนแล้วก็ส่งสำ
เสร็จแล้ว ใช่ฮะ ใช่ฮะใช่ฮะสองปาก เหลือสองปาก ที่นี่เลยไหมคะ สองปากนี่ก็เป็น

นักเรียนอ่านักเรียนรุ่นพี่ เป็นรุ่นพี่รุ่นพี่ เป็นรุ่นเดียวกันหรือว่าเป็น รุ่นพี่ ที่อยู่ในอยู่ในกลุ่มที่ว่า ไม่
ครับ ค่ะ เห็นมันมีประเด็นเปิดมาใหม่ว่าน้องเมยเนี่ยค่ะถูกรัดคออะไรเงี้ย ไม่มีไม่มีอันนี้อันนี้ไม่ไม่มีข้อมูล
ไม่มีครับ ไม่มีข้อมูลนะฮะ

บอกนะครับว่าหลักฐานใหม่ที่ผู้ปกครองได้

มีบุคคลทำร้ายน้องเมย์นะครับในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้า
แต่ไม่เปิดเผยบุคคลที่สงสัย
เพื่อขอให้ไปสอบสวนพร้อมให้ข้อมูลผลข้อมูลทางนิติวิทยาศาสตร์ต่อแพทย์ทหาร
ซึ่งเป็นคนละกรณีกันกับการสอบสวนการเสียชีวิตที่โรงเรียนเตรียมทหารครับ
คือเขาเห็นว่าหลักฐานใหม่ที่ผู้ปกครองติดใจสงสัยอย่างที่มีการพบว่า
มีเลือดออกบริเวณลำคอเหนือหายปลาร้าทั้งซ้ายแล้วก็ขวา
ซึ่งอาจเกิดจากการถูกล็อกคอ
จากการสอบถามแพทย์ทหารระบุแบบนี้บอกว่า
ก็ได้ดูคร่าวเป็นผลชนสูตรที่ไม่ตรงกันของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
และสถาบันพยาธิวิทยาก็เลยเห็นว่าต้องหาผู้ที่เป็นกลาง
ชี้ชัดในเรื่องนี้นะคือแพทยศภานั่นเอง

เข้าใจว่าหากไปถึงชั้นศาล
ศาลก็คงต้องเรียกผู้เชี่ยวชาญจากแพทยสภามาให้ความเห็นเรื่องนี้ค่ะ